ไปดูป่าดันคนใหม่ของวงการบันเทิงกันหน่อยค่ะ
ไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะพระเอกหน้าหล่อเบอร์ต้นเบอร์ล่าสุดเลย
ยกให้เป็นเบอร์ต้นเพราะเป็นน้องใหม่ละกันนะคะ

ตอนนี้เลื่อนขั้นมาเป็นป่าดันนางงามข้ามช่องอย่างแน็ตอนิพรด้วย

เขาบอกว่าเคมีความจิ้นเนี่ยได้อยู่นะ
ด้วยความว่าฝ่ายหญิงเนี่ยมีเหตุต้องเขินทุกทีเลยค่ะ
ล่าสุดก็มีฉากที่แน็ตจะต้องจับหน้าอกของฟิล์ม
แล้วจะเกิดอะไรขึ้นไปฟังค่ะ
พูดบนเวทีว่าจับหน้าอกคุณฟิล์มแล้วตกใจเหรอ?

ไม่หนูทำอารมณ์อยู่ไง
ครั้งนี้อยากให้เปิดใจแน็ตในลุคของนางเอก

รับรองว่าสวยไม่แพ้นางเอกคนอื่นแน่นอนครับ โอ้ป่ะอยาก
ขอบคุณค่ะพี่ฟิล์ม ลองติดตามกันดูนะคะบทบาทใหม่ของแนทอนิพรกับ
แก้วเห็นบอกว่าเล่นเป็นสองบุคลิกด้วยรวมไปถึงการเป็นพระเอก
ของฟิล์มธนภัทรด้วยค่ะ ต้องรอดูนะคะว่าสำหรับนางเอกผิวสีน้ำผึ้งเนี่ยจะออกมารูปแบบไหนจะถูกใจทุกๆคนหรือเปล่า